คุณผู้ชมข่าวนี้ที่ผมบอกไปไม่ธรรมดาจริงพฤติการ
อยู่แค่มหกเองที่พิสุนโลกนักเรียนชายอยู่มหกนะ
คิดว่าแฟนสาวเนี่ยจะตีตัวออกห่าง
คือครอบครัวนี้ครับคุณผู้ชมครับคือพ่อแม่รับรู้เขามั่นหมายกันไว้แล้วล่ะ
ปรากฏว่านัดปัญหาเคลียร์ใจกันเคลียร์ใจกันอีท่าไหนคงพลั้งมือ
ผู้ชายบีบคอน้องผู้หญิงตาย ทำยังไงดีอะทำยังไงดีจะอำพรางศพ
เผานั่งยางครับไม่รู้ไปเรียนรู้วิธีนี้มาจากไหน
เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบกันเหลือแต่ เท่ากระดูกครับ
เรื่องนี้เริ่มจากนางสาวจุลารัตน์นะครับหรือว่าน้องปอน้องปออายุสิบเก้าปีครับ
หายตัวจากบ้านไปช่วงบ่ายโมงของยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์โน่นนี่น้องปอฮะนะครับ
หน้าตาน่ารักทีเดียว ติดต่อไม่ได้อีกเลยครับญาติญาติก็ไม่รู้จะไปตามที่ไหน
โพสต์เฟซบุ๊คประกาศตามหาก็แล้วกระทั่งกลางดึกนะครับ
วันที่แปดมีนาคมครับเจ้าหน้าที่ ไปพบศพถูกเผาอยู่ในป่าลึก
ในพื้นที่บ้านม่วงหอมตะบนแก่งโสภาวังทองพิษณุโลก
สภาพเนี่ยถูกเผานั่งยางคุณผู้ชมฮะทำไมต้องเผานั่งยาง
คือมันเคยมีเหตุการก่ออาชญากรรมมันเป็นวิธีการของการทำลายหลักฐาน
เพราะว่ายางรถยนต์มันมันดับยากครับมันจะไหม้ไหม้ไหม้อยู่นั่นแหละนะฮะ
จนสิ่งที่เราอยากจะเผาเนี่ยมันไปเท่าไป
แล้วแบบนี้ก็เหลือแต่กองกระดูกครับนะฮะ
คาดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยจะเป็นน้องปอที่หายตัวไปสิบวันพอดีเลย
เมื่อวานนี้ตำรวจภูทรแก่งโสภาครับไปตรวจสอบเก็บหลักฐานที่จุดเผาอย่างละเอียด
มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปด้วยกู้ภัยเขาก็ไป
ที่เกิดเหตุเป็นร่องน้ำบริเวณนี้ครับเนี่ยฮะ
เจอกระดูกไหม้เกรียมแล้วครับเศษยางรถยนต์ไม่ต่ำกว่าสามเส้น
คราบน้ำมันก็มีเพราะอะไรคาดกันว่าน่าจะใช้เป็นเชื้อเพลิงในการจุดแล้วเผา
มีโทรศัพท์มือถือของผู้ตายนะมันยังไหม้ไม่หมดนะตกอยู่ด้วย
แล้วก็มีชิ้นส่วนหูกางเกงตกอยู่ด้วย
ส่วนผู้ก่อเหตุครับคุณผู้ชมครับเขาชื่อแม้วอายุสิบแปดปี
เรียนอยู่ชั้นมหกโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอวังทองนี่แหละ
เป็นแฟนน้องปอครับคนนี้ฮะเป็นแฟนน้องปอ
ซึ่งเมื่อคืนวันที่แปดมีนาคมญาติพามามอบตัวครับ
นี่เป็นภาพสมัยที่ความรักนั้นยังหอมหวาน
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าในแม้วกับน้องปอเป็นแฟนกันและยัง
ผมนำเรียนไปคือผู้ปกครองก็รับรู้รับทราบมั่นหมายกันไว้จองกันไว้แล้วล่ะนะฮะ
แล้วปอเองเนี่ยนะก็มาพักอาศัยอยู่กับนายแม้ว
เพราะว่าที่บ้านของปู่ย่าที่เลี้ยงในแม้วมาตั้งแต่เด็ก
เขาอยู่ที่นั่นไงนะครับพ่อแม่เลิกกัน
โดยในแม้วกับน้องปอเนี่ย ก็อยู่กันมาเนี่ยแบบนี้ประมาณสักสองปีได้แล้ว
อันนี้ก็เป็นข้อตกลงของครอบครัวของเขา
ทีนี้จากการสืบสวนคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เนี่ยสักประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์
มีข้อมูลว่าแม้วเนี่ยเริ่มมีปัญหาปากเสียงทะเลาะกับนายปอ

โดยบอกว่าปอเนี่ยแอบไป นะฮะปอเนี่ยแอบไปคบกับ

นะฮะอาแม้วเริ่มหึงน้องปอแล้ว
วันเกิดเหตุทั้งคู่มีปากเสียงกันอยู่ในห้องนอนครับนายแม้ว
ผลักน้องปอหงายหลังลงไปบนเตียงครับแล้วนั่งคร่อมเลย
แล้วเอามือบีบบีบคอจนน้องสิ้นใจเสียชีวิตหลังจาก
นั้นในแม้วกลัวความผิดสิครับอ้าวฆ่าแฟนตัวเองตายครับเอา
ห่มคลุมร่างนะฮะมาห่อศพเอาไว้ก่อนแล้วนำศพขึ้นรถกระบะ
ของญาติที่จอดอยู่หน้าบ้านเอาปลอกหมอนในห้องนอนเนี่ยแล้ว
ก็ยางรถยนต์ไปเป็นยางอะไหล่สามเส้นที่วางอยู่หน้าบ้านไป
ด้วยขึ้นไปบนท้ายกระบะพร้อมกับร่างของน้องนะครับขับรถ
ไปนะเอาศพไปไว้ในร่องน้ำข้างสวนยางก่อนห่างจากบ้านตั้ง
กิโลแล้วก็เอายางรถยนต์เอาผ้าห่มเอาปอกหมอนเอาผ้าคุม
เตียงเนี่ยเตรียมมาเป็นเชื้อเพลิงห่อศพไว้แล้วก็จุดไฟ
แช็คเผาศพของน้องเพื่อทำลายหลักฐาน หลังก่อเหตุสำนึกผิด
ครับ ไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพ่อกับแม่ฟังพ่อแม่ก็
เลยพาเขาไปมอบตัวกับตำรวจคุณผู้ชมนะครับครอบครัวของ
น้องปอนะครับได้นิมนต์พระสงฆ์ไปสวดเชิญโดยวิญญาณของ
น้องเพื่อกลับมาที่บ้านแม่ของน้องปอชื่อว่านางสวีกุลนะ
บอกว่าวันที่เกิดเหตุคืนของวันนั้นยี่สิบหกกุมภาพันธ์
แม้วเนี่ยนะมารับลูกสาวที่บ้านบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาหมอ
จนกระทั่งสองชั่วโมงผ่านไปก็ยังไม่กลับ
ก็ตามไปถามนายแม้วนายแม้วก็บอกว่าโอ๊ยผมไปส่งที่ท่ารถแล้วแม่
จากนั้นก็ออกไปตามแม่ก็ไม่เจอคุณผู้ชม
จนกระทั่งมารู้ว่าลูกสาวถูกฆาตกรรมกลายเป็นศพถูกเผาไป
เรียบร้อยเสียใจเหลือเกินครับ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด
แล้วอยากให้แม้วเนี่ยมาขอเข้ามาศพลูกสาวด้วยนะครับ
ไปฟังเสียงหน่อยฮะ ไม่เจอหน้าลูกเขยเลย
ว่าไงถึงข่าวว่าไปนู่นไปนี่ไหม เขาบอกว่าปอไปแล้วไปส่งปอที่คิวรถแล้ว อืม มาปอไปไกลแล้วเศร้าเสียใจ เสียใจ

แม่ก็เสียใจเนอะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเชิงดูวิญญาณน้อง

ทีนี้ตาของในแม้วเนี่ยฮะ
ของฝ่ายชายบอกว่าก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าเด็กทั้งคู่เขาเป็นแฟนกันมั่นหมายกันแล้ว
ตอนแรกเตรียมจะแต่งงานแล้วแต่มันติดโควิด
งานแต่งก็เลื่อนมาเลื่อนมาซะก่อนสุดท้ายก็เลยยังไม่ได้แต่งกัน
นะฮะตาเขาบอกอีกว่าจริงแล้วทางแม่ของฝ่ายผู้หญิงเนี่ย
บอกให้ลูกสาวเลิกกับหลานชายตัวเองนะเพราะว่าฐานะยากจน
แต่เรื่องนี้จริงเท็จอย่างไรไม่ทราบฟังเสียงคุณตาครับ
ก็ไม่รู้มันจะเท็จจะจริงเราก็ไม่รู้มันว่าผู้หญิงก็ แม่เขาบังคับให้ทิ้ง มันได้กันมานานแล้วเป็นจะพอปีเราไปขอใบมั่นกันแล้วจะแต่งกันนี่มาเกิดโรคโควิด อ๋อขอไปแล้วมั่นแล้ว อืม มั่นเลยมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็นี่มันมีปัญหายังไงเขาก็ไม่รู้ โธ่เราไม่รู้เขาว่าอยู่คนละบ้านถ้าดันไปชอบผู้หญิงคน อืม
เขาบอกให้เลิกเหรอฮะทางทางนู้นบอกให้เลิกเหรอ เพราะว่าคนนี้จน อืม เราไปเห็นคนใหม่ไว้แล้วรวย ให้ได้เอาคนใหม่ เนี่ยเราก็ไม่รู้เหตุต้นสายปลายเหตุเขา อืม นี่เป็นข้อมูลที่ได้นะ
จากฝากฝั่งครอบครัวของผู้ที่ก่อเหตุไม่ว่าจะเป็นคุณตาอาจจะ
เป็นเรื่องของความหึงหวงหรืออาจจะเป็นเรื่องของการกีดกันจากครอบครัวของฝ่ายหญิงนะคะ
ทีนี้มาดูข้อมูลจากฝากฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็คือน้องปอกันบ้าง
พี่สาวค่ะพี่สาวของน้องปอเนี่ยบอกว่าช่วงที่น้องคบหากับในแม้ว
เห็นทะเลาะกันประจำแต่เป็นลักษณะตามประสาลิ้นกับฟันคือไม่รุนแรง
ไม่มีการทำร้ายร่างกายกันแต่เคยเห็นหยอกล้อกันนะ
แต่เป็นลักษณะหยอกล้อที่รุนแรงสักหน่อย
ลักษณะจับหัวโยกไปโยกมาแล้วก็ไปโขกกับกำแพงแล้วก็กระจก ตู้เสื้อผ้า มัน แตกเลยนะ อ่าเขาบอกว่าแตกเลยนะตอนนั้นเห็นแตกเลย เหรอ หยอกกันแบบ นี้เลยเหรอ
ส่วนที่มีปัญหากันหนักช่วงหลังแล้วก็คือหลังจากที่พ่อแม่ของน้องปอเนี่ย
เริ่มรู้สึกไม่พอใจฝ่ายชายเพราะมีการมั่นหมายกันไว้
แต่มั่นไว้ตั้งสองปีแล้วไปอยู่กับเขาตั้งสองปี
ไม่เคยมาสู่ขอตามที่เคยรับปากเลย
กับแม่ถึงขั้นออกปากเลยนะบอกว่าเลิกกันเถอะอยากให้เลิกกัน
แต่พี่สาวเป็นคนยืนยันนะคะว่าไม่ใช่เรื่องที่มีการกีดกัน
เพราะนายแม้วมีฐานะที่ไม่ดีอันนี้ไม่เกี่ยวเลย
แต่เป็นเรื่องของการสู่ขอและไม่ขออภัยนะคะเป็นเรื่องของการที่มั่นหมายกันแล้ว

ขณะที่บรรยากาศงานศพค่ะครอบครัวของน้องปอเอากระดูกของน้องปอกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศล
พ่อแม่แล้วก็เพื่อนยืนร้องไห้หน้าโรงศพ
แม่บอกกับลูกสาวค่ะบอกว่าไปดีนะไม่ต้องห่วงอะไรนะ
แม่บอกด้วยว่าน้องปอเป็นลูกคนกลางเป็นเสาหลักของครอบครัว
หาเงินเลี้ยงครอบครัวตลอดเลยย้ายเข้าไปทำงานในห้างที่ในเมืองพิศนุโลกน่ะประมาณหนึ่งเดือนละ
แต่ไม่รู้ว่ามีปัญหาทะเลาะเรื่องอะไรกัน
เพราะก็ยังเห็นรักกันดีก็อยู่ด้วยกัน
เห็นแต่เพียงพักหลังอาจจะไม่ค่อยได้เจอ
เนื่องจากลูกสาวก็ทำงานแฟนนุ่มก็ต้องเรียนหนังสือ

เพราะแฟนของปอไม่ได้เป็นคนใจร้อนเพราะก็เคยเจอกันอยู่บ้าง
ไม่เป็นคนใจร้อนแต่ก็ขอให้ได้รับกรรมที่ทำไว้
ส่วนตนให้อภัยได้เพราะไม่อยากผูกเวรผูกกรรมกับผู้ก่อเหตุ

ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องปออีกครั้งนะคะ

ตำรวจเปิดเผยว่าเบื้องต้นในแววผู้ต้องหารับสารภาพ
ทำคนเดียวสาเหตุทะเลาะกันนี่แหละ

อกจากนี้มีความหึงหวงเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย

และซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตาย
นำตัวฝักขังต่อสารเยาวชนเรียบร้อยค่ะ
อายุสิบแปดปีนะยังคงขึ้นสาร
ก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับ
คือไม่ใช่กรณีนี้กรณีนี้ผมผมเคารพการตัดสินใจของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าน้องที่กำลังโตหลานลูกที่โตมากำลังเป็นวัยรุ่นนะ
ในสังคมปัจจุบันเนี่ยหนูยังเจอคนอีกเยอะลูกนะครับ
ทำตัวให้ดีเป็นคนดีแล้วค่อยไปศึกษาคนไปเรื่อย

อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับที่จะมีครอบครัวกันนะฮะ